ที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมมีครูสาวอายุสักประมาณ สามสิบสอง ปี
นอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ภายในห้องนอน
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มูลนิธิลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปถึงไปพบยาลดความอ้วน อยู่ในห้องนอนด้วย
ทีนี้คาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากนี่แหละค่ะ
ทานยาลดความอ้วนประกอบกับมีโรคประจำตัวด้วย
ประจำตัวอาจจะกำเริบพอดีก็เลยทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านหลังหนึ่ง
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
ไปตรวจสอบภายในห้องนอนพบศพนางสาวชะลิดาวัฒนศิลป์หรือว่าครูหลุย
อายุสามสิบสองปีเป็นครูโรงเรียนเอกชนในอำเภอเมืองตรังค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะเมื่อสักครู่ยาลดความอ้วนเป็นแผงเนี่ยนะ
แล้วก็ถูกแกะรับประทานไปแล้วสองเม็ด
ลักษณะของศพคือนอนหงายแขนและขาเกร็งทั้งสองข้าง
มีเลือดมีของเหลวออกมาจากปากออกมาจากจมูกจำนวนมาก
ตรวจสอบภายในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้าย
แพทย์เองสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนไปพบว่าเธอเป็นศพซะแล้ว
ไปตรวจสอบในห้องนอนยังพบยาลดความอ้วนด้วย
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ตำรวจไปสอบสวนพ่อของผู้ตายก็คือนายสมเกียจวัฒนศิลป์
ซึ่งคุณสมเกียจเนี่ยก็เป็นอดีตผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดตรังด้วยนะคะ
ทราบแบบนี้บอกว่าตนเองอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับลูกสาว
ก็คือนางสาวชะลิดาผู้ตายกับหลานชายอีกคนหนึ่ง
รวมกันพักอาศัยด้วยกันสามคน
โดยได้มีการพูดคุยกับลูกสาวครั้งสุดท้าย
ตอนสามทุ่มของคืนที่ผ่านมา
ก่อนที่จะแยกย้ายเข้านอนตามปกติคือทำแบบนี้ทุกวัน
กระทั่งตีหนึ่งหลานชายที่นอนอยู่ห้องเดียวกับผู้ตาย
จู่ก็วิ่งมานอนกับห้องตัวเองก็คือมีศักดิ์เป็นคุณตาเนี่ยนะคะ
รุ่งเช้าปกติลูกสาวจะต้องออกไปทำงานถูกไหม
แต่ปรากฏว่าคือก็เหมือนเงียบผิดปกติ
ก็เลยไปดูในห้องนอนปรากฏว่า พบว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าปกติลูกสาวจะมีโรคประจำตัว
แล้วก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง
แต่ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะว่าลูกสาวทานยาลดความอ้วนด้วย
ค่ะ ได้พูดคุยกับ ผู้ตาย ช่วงเวลาไหนครับ น่าจะประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง อืม ของเมื่อคืน อืมครับแล้วเขาก็เข้านอนปกติ อืมครับเข้านอนปกติ ก็เข้านอนปกติ
แล้วส่วนในเรื่องของการกินยานี่เรารู้บ้างไหม เราไม่เคยรู้ ไม่รู้
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของผู้ตาย
ก็คือนางสาวจันทิมาฉุนย่องอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
คือคุณจันทิมาเล่าบอกว่าผู้ตายได้มีการสั่งซื้อยาลดความอ้วน
มาจากเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายก็คือเพื่อนสนิทของเธอนั่นแหละค่ะ
ก็เคยปรึกษาเรื่องของการทานยาลดความอ้วน
ทั้งที่ว่าตัวผู้ตายเองก็ดูรูปร่างแล้วก็ไม่ได้อ้วนมากนะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากการทานยาลดความอ้วนหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
นะคะทางนี้ค่ะแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ตรังคาดว่าสาเหตุเนี่ย
น่าจะมาจากการทานยาลดความอ้วนประกอบกับเธอมีโรคประจำตัว
ซึ่งครอบครัวก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ต้องมีการส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ใครมีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยการทานยาเข้าไป
และจะทำให้อาการที่เราเป็นอยู่มันกำเริบมันเป็นไปได้นะ
ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ ใช่ค่ะ